ท่านผู้ชมครับสถานการณ์โควิดสิบเก้าตอนนี้ยังหนักนะฮะ
ล่าสุดตัวเลขของไทยเนี่ยผู้ที่ติดเชื้อวันนี้ เพิ่มอีก สองพันยี่สิบห้า รายนะครับ
นี่นะฮะแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตอีกยี่สิบราย
ผู้ที่รักษาหายวันนี้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะครับ
ตอนนี้เรายังมีผู้ติดเชื้อโควิดที่ยังรอการรักษาอยู่อีก สองหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ราย
ถ้าเป็นผู้ป่วยสะสมเนี่ยนะ ถ้าย้อนไปตั้งแต่นู้นเลยฮะหกสามเลยนะ
ที่ระบาดใหม่ๆเนี่ย สี่ล้านห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง รายนะฮะที่ติดโควิด สิบเก้า ในไทย
ฉีดวัคซีนเราฉีดไปแล้วสะสมทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบแปด โดส

เป็นเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามบางคนไปเข็มสี่เข็มห้าแล้วก็มี
เข็มหกก็มีนะ โฆษกรัฐบาลคุณธนกรวังบุญคงชนะ ค่ะ
บอกว่าองค์การอนามัยโลกยังคงยืนยันนะครับว่าโควิดสิบเก้า
ยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดการระบาดนะครับโดยเฉพาะสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกเนี่ย เพิ่ม สูงขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับนายรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็ฝากเตือนไปยังคนไทยว่าต้องไม่ประมาทกาศอย่าตก
ต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับ
ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวสถานการณ์อาจจะกลับมารุนแรงได้
ท่านผู้ชมครับดูตรงนี้หน่อยนะฮะอยากจะขอความช่วยเหลือกันนะครับ
เพราะว่าญาติของนางสาวสอนวิสาตันตินิมิตสิริกุล
ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับไขกระดูกไม่ผลิตเม็ดเลือดแดงนะฮะ
ญาติของคุณสอนวิสาก็เลยฝากแจ้งมาว่าตอนนี้ พบว่าเธอติดโควิดด้วยแล้วอาการทรุดลง
ใส่เครื่องช่วยหายใจขนาดท่อจากสามเซนติเมตรต้องเป็นสิบเซนติเมตร
ท่านที่ อยากจะบริจาคเลือดช่วยเหลือกันนะครับ
บริจาคได้ที่สภากาชาติไทยระบุชื่อนางสาวสอนวิสา
ตันตินิมิตสิริกุลนะครับ โดยคุณสอนวิสาเข้ารับการรักษา
โรงพยาบาลเกษมราชบางแคร์เมื่อสิบสามกรกฎาคมนะครับ
วันที่สิบห้าก็คือเมื่อวานนี้โรงพยาบาล
ส่งเลือดไปตรวจที่สภากาชาติไทย อยู่ระหว่างการรอผลเลือด
แต่วันนี้อาการวิกฤตหนักมากขึ้น
ก็เลยอยากขอความช่วยเหลือจากท่านนะฮะ

ค่ะ อ่าเดี๋ยวสักครู่กลับ